ท้องฟ้าครึ้มหน่อยแดดไม่แรงมาก
นี่เป็นผลพวงจากฝนที่เริ่มเข้ามาปกคลุม

เริ่มตั้งแต่พื้นที่ทางตอนบนเหนืออีสานที่ผ่านมา

กลุ่มฝนก็จะค่อยเข้ามามีบทบาทต่อ

สุดสัปดาห์นี้ต่อเนื่องต้นสัปดาห์หน้า
น่าจับตามองครับเพราะว่าจะมีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่

นี่คือสถานการณ์ฝนนะครับจากภาพถ่ายดาวเทียม

ฝนเนี่ยนะครับพาดผ่านเมืองไหนของเรานะครับ

บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับช่วงนี้ใครที่จะ

เฉพาะฝั่งอันดามันอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าทั้งคลื่นทั้งฝนค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
นี่คือฝนเมื่อช่วงประมาณ

สังเกตว่าฝนมีการเข้ามาปกคลุม
หลายจุดนะครับภาคเหนืออาจจะเยอะหน่อยนะครับ

เข้ามาตกแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้
ก็จะตกในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่าง

ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเช่นเดียวกันครับ

บ้างน้อยนะครับชาวภาคกลางครับ

ต้องเตรียมตัวกันหน่อยใครจะใช้รถใช้ถนน

ก็จะสังเกตว่าในช่วงเช้าเนี่ยนะครับ
ก็จะไปอยู่บริเวณทางตอนบนสักส่วนใหญ่นะครับ

ก็คือในบริเวณพื้นที่ตั้งแต่

บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกนะครับ

อาจจะต้องบริหารจัดการน้ำแหล่งน้ำ

และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ